สวัสดีครับวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่ยังคงได้สัมผัสกับลมเย็นๆที่พัดมาหล่อเลี้ยงเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางครับวันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไม่มากนักกับเมื่อวานแต่ว่าวันพรุ่งนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแน่นอนเปลี่ยนแปลงแบบนี้ในบริเว

สูงเป็นพิเศษอันตรายเป็นพิเศษนะครับ
โดยเฉพาะตอนล่างเพราะว่ามีฝนตกด้วยนะครับ

จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะค่อยมีการ

ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะออกไปจากเมืองไทยนะ

เหนืออาจจะยังไม่ค่อยหนาวเย็นเท่าไหร่นะครับ

เหนือจะค่อยอุณหภูมิต่ำลงนะครับ
โดยเฉพาะช่วงวันที่สองครับอุณหภูมิในบริ
ณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนจะต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนตอนกลางก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบ๒๑ประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้คุณผู้ชมดูดีนะครับ
จะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
ลมหนาวระลอกนี้จะค่อยเขยิบลงทะเลลงเรื่อยนะครับ
แต่ว่าจะมีอีกระลอกใหม่เข้ามาเตรียมรอแล้วนะครับ
ก็หมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
อากาศชื้นก็จะค่อยเข้ามาในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางอุณหภูมิจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ตอนบนภาคเหนือภาคอีสานยังคงได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นต่อเนื่องเนี่ย
สังเกตว่าอากาศหนาวลมเย็นนั้นค่อยหายไปนะครับ
และคาดการณ์ว่าจะมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมรับมือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิฝนครับ

หลังจากนี้ฝนก็จะค่อยเขยิบขึ้นมาตามการอ่อนกำลังของความหนาวเย็นในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
และนี่คือทั้งหมดของการคาดการณ์ความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกันในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ